ผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กได้แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้น
กันยายนที่ผ่านมาบริษัทงานเลี้ยงของกำนันนก
ตามหลักฐานที่ไปดูจากภาพในกล้องวงจรปิดที่กู้ไฟล์มาได้
ต้องบอกว่ามีทั้งหมด สิบห้า ตัว ตอนนี้กู้มาได้ สิบสาม คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งร้อย
เหลืออีกสองตัวกู้คืนนี้น่าใช้เวลาประมาณเก้าชั่วโมง
ไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่ถูกเอาไปทิ้งคลองอะ

กล้องวงจรปิดในพื้นที่ตรงนี้ มันมีทั้งหมดสิบห้าตัว

ตัวแน่นอนว่ามันก็อยู่ในแต่ละมุม

มุมข้างหน้ามุมตรงลาน

แต่ที่สำคัญเนี่ยสิบห้าตัวเนี่ยกู้ได้สิบสามตัว

ตัวในบิ๊กโจ๊กบอกกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ

แล้วอีกสองตัวเนี่ยแม่คุณรัชพร

มันเป็นจุดสำคัญที่มันเห็นโต๊ะกินเลี้ยงตรงนี้พอดี
มันคือจุดที่จะเห็นพฤติการว่า
มีการพยักหน้ามีการถามว่าใช่คนนี้ไหม

มันคือสองตัวนั้นที่ยังคงกู้อยู่ตอนนี้

กำนันนกซึ่งตอนนั้นนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ตอนที่มีเรื่องตามที่เราเคยไล่กันมาตลอด
อยู่นี่กำนันนกเกิด

แล้วจ่าอาร์ตบอกกำนันนกก็ยังไม่พอใจ

อาร์ตก็เลยขอลากลับก่อน

จ่าอาร์ตบอกเดินไป

คือพอดวนเหล้าเสร็จแล้วเนี่ยจาอาร์ตก็ขอตัวกลับใช่ไหม

วัสสิวกลับไปนั่งข้างพันตำรวจโทวสิน

ท่านมานั่งที่เดิมที่กำนันนกเคยนั่ง ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยจ่าอาร์ตบอกเดินไปไม่ถึงห้านาที คือไอ้กล้องสองตัวเนี้ย แม่ มันคือที่จับพฤติการตรงนั้นเลยใช่ไหม

จะกู้เสร็จเพราะว่าเนี่ยตอนนี้กำลังกู้อยู่ใช้เวลาประมาณเก้าชั่วโมง

ว่าน่องท่าผาเนี่ยได้รับสัญญาณจากกำนันนก

ใช่สั่งบอกไม่ต้องเล่นแล้วเอาเงินไปสามพันแล้วกลับเลยวันนี้พอแค่นี้
แล้วถึงเดินมาตรงนี้
อยู่เขาบอกใกล้กว่านั้นอีกพี่อุ๋ยห่างกันเมตรเดียว

แล้วก็หันมาคุยหันมาถามว่าคนนี้ใช่ไหม
แล้วมีการพยักหน้าถึงค่อยลั่นกายไปเจ็ดนัด
คือโดยรวมแล้ววันนี้บิ๊กโจ๊กแถลงเนี่ยสรุปเล่าให้ฟังลักษณะที่ว่า
มันเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจเนี่ย
ให้การแบบมันขัดแย้งกับความจริงที่เกิดขึ้นจากภาพในกล้องวงจรปิด
คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าทุกคนให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเลย

แต่ว่าเดี๋ยวฟังคุณบอมอภิวัตก่อน
ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในห้องแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

เพราะว่ารอกันตั้งแต่ทุ่มนึงอะ ใช่ค่ะ

สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ๋ยพี่มิ้นครับ
ครับก็เราก็พยายามฟังอยู่

มันไม่ได้เข้าไมค์ของการแถลงข่าวนะฮะ
ตกลงคุณบอมนักข่าวได้ถามไหมว่า
ในกล้องวงจรปิดเท่าที่ได้มาสิบสามตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ได้ยินเสียงหรือเห็น

เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ว่าในช่วงเหตุการณ์ที่ถามว่ามีการไปการกำนันนกได้ไปสั่งการให้นายหน่อง เข้าไปยิงหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ในจุดนั้นเป็นจุดสำคัญที่ยังไม่สามารถกู้ได้
ในวันนี้นะครับก็คือกล้องวงจรปิดสองตัวที่ยังไม่สามารถกู้ได้สำเร็จ

รองผบตรบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกบอกว่า
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าหลังจากกู้เสร็จแล้วเสร็จแล้วแก
ก็จะเดินทางมาดูกล้องวงจรปิดครับ
จะมาแถลงอีกทีในช่วงหกโมงเย็น เพราะฉะนั้นก็ต้อง หกโมงเย็นพรุ่งนี้จะแถลงนะฮะ ใช่ครับผม ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยหกโมงเย็นจะสองตัวเนี้ยจะ
จะเห็นหมดแล้ว ครับผม
ครับแต่ว่าในรายละเอียดทั้งหมด
ผมก็ไม่แน่ใจว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยทาง
จะเปิดเผยข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะแค่ในวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวพยายามสอบถาม
เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนในงานว่ามีลักษณะพฤติกรรมยังไง
ก็แกไม่ได้ตอบในประเด็นนี้บอกว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนคดีครับ
ต้องเอาไปต่อสู้กันในชั้นศาลเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้บอกในรายละเอียดตรงนี้
สักเท่าไหร่แล้วก็แกบอกว่าทางผบตรเนี่ยกำชับมาบอกว่า
ไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าให้ภาพส่วนใดส่วนหนึ่ง
ในเหตุการณ์วันนั้นกับสื่อมวลชนหรือว่าให้พี่น้องประชาชนดูได้เลย
ค่ะ คุณบอม คะ มันมี ก็ ต้องรอดูต่อไป
มันมีท่อนหนึ่งที่บิ๊กโจ๊กแถลงบอกว่ามีปืนเยอะในงาน
อันนี้คือตำรวจทุกนายที่ไปร่วมงานที่มีปืนหมดเลยป่ะคะ
ครับจากทำให้ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ตำรวจที่ไปร่วมงานไม่ได้ไม่ได้พกปืนไปทุกนายครับ
แต่ว่ามีบางนายแล้วก็เรียกได้ว่าหลายนายที่มีการพกปืนไป
นอกจากนี้ยังตรวจสอบพบพลเรือนที่เป็นกลุ่มของกำนันนกนะครับ
มีการพกปืนอยู่ด้านในซึ่งวันนี้จากการตรวจสอบเนี่ย
ก็คือมีรอปภที่มีการพกปืนไปเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเรียกตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็พาไปค้นที่บ้านของรอปภแล้วก็ได้ปืนมา
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าปืนกระบอกดังกล่าวเนี่ย
แล้วก็ที่ทราบมาข้อมูลบอกว่าปืนของกลุ่มของกำนันนกในวันนั้นนะครับ
มีมากกว่าหนึ่งคนหรือจำนวนจำนวนเยอะพอสมควร
แล้วก็มีการขึ้นลำปืนไว้ขึ้นลำกล้องไว้อะไรอย่างนี้ครับเป็น
เตรียมความพร้อมอันนี้จากการวิเคราะห์ของของทางผู้สื่อข่าว
ก็วิเคราะห์ว่าหากวันนั้นมีการปะทะกันก็อาจจะมีการ
ช่วยเหลือจากทางกลุ่มกำนันที่อาจจะป้องกันกำนันอะไรประมาณนี้ครับ
แปลว่าลูกน้องกำนันนกคือมีคนที่มีปืนมากกว่ารอพอคนนี้
นัดอีกทีพรุ่งนี้เลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับคาดว่าในการ กู้เซิ
กล้องวงจรปิดจะแล้วเสร็จประมาณสี่ห้าโมงเย็นในวันพรุ่งนี้
แล้วก็แกจะเดินทางมาที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ยช่วงเวลา
แล้วก็จะมีการแถลงต่อสื่อมวลชนอีกครั้งครับในวันพรุ่งนี้ ค่ะ
เซิร์ฟเวอร์สองตัวที่ถูกทิ้งคลองไปเนี่ย
ทั้งสองตัวนี้คือถูกกู้ภาพได้ทั้งสองตัวเลยไหมฮะ
พรุ่งนี้ท่านท่านรองพบตรบิ๊กโจ๊กเนี่ย
บอกว่าจะสามารถกู้ได้ทั้งสองตัวครับ
แต่ว่าที่มีคำถามถามเข้ามาว่าทำไมมันถึงล่าช้า
ทำไมถึงไม่สามารถกู้ได้พร้อมกันทั้งหมดสิบห้าตัว
เพราะว่ามันเป็นวงจรปิดในพื้นที่เดียวกัน
แกบอกว่ามันแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือมีสองเซิร์ฟเวอร์
สิบห้าตัวเนี่ยแบ่งเป็นสิบสามตัวหนึ่งเซิร์ฟเวอร์
แล้วก็สองตัวอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ซึ่งสองตัวอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
มันไม่สามารถยังยังไม่แล้วเสร็จนะครับ

ใช่ครับแล้วก็ดันเป็นช็อตสำคัญด้วย
ระบุได้ไหมคะว่าเป็นตำแหน่งกล้องตัวไหนหรือว่ายิงไปที่ตรงไหน
สองตัวที่มันยังกู้ไม่ได้ที่อยู่อีกเซิร์ฟเวอร์เป็นมุมไหนอะ ท่านบอกว่าน่า
จะเป็นมุมบริเวณสระน้ำนะครับที่ส่องให้ ไปเห็นถึงโต๊ะ โต๊ะที่นั่งของ สารวัตรสิ วแล้วก็กำนันประมาณนั้นนะครับ อ๋อ ตรงนี้ อ๋ อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอมรออยู่ในสายก่อนนะอ่า อ่าเดี๋ยวอ๋อ แปลว่ามุมนี้ครับผม
ขอดูภาพมุมบนนะฮะก็จะเห็นว่า

สองตัวมือซ้ายมือขวาคือสอง ตัวนั้น ใช่
เห็นหมดนี่ไปได้ถึงนู่น

จากได้ยินเสียงจะเห็นพฤติกรรมว่าใครทำอะไรลุกแบบไหนยังไงส่งซิกส่งสัญญาณแบบไหนหรือเปล่า

แล้วมุมอื่นมันแหมมุมอื่นมันจะไม่เห็นเลยเหรอคะ
มุมนี้สำคัญสุดเหรอมุมอื่นนี่มันไม่เห็นได้เลยใช่ไหม

มันอาจจะเห็นแต่มันอาจจะไม่เห็นปฏิกิริยาชัดหรือเปล่า

เพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าแหมเจ้าหน้าที่ให้ดูไม่ได้เลยใช่ไหมคุณคุณอภิวัตร
มันมีส่วนไหนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในสำนวนแล้วให้ดูได้บ้างไหมอะคะ ครับ ผมให้

สามารถเปิดเผยสักหน่อยได้ไหมเพราะว่าประชาชนบางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยว่าสามารถกู้ได้จริงหรือเปล่า
หรือว่า เป็นการเอามาบอกเพื่อจะกดดันให้กับทางผู้ต้องหายอมรับสารภาพหรือเปล่า
คือทางรองพบตรแกก็บอกว่าไม่สามารถเปิดเผยส่วนไหนได้เลย
เพราะว่าทางพบตรได้กำชับมามาอย่างเข้มงวดนะครับว่าไม่สามารถปล่อยตรงไหนได้เลยครับ
แต่เท่าที่ฟังจากทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนที่แถลงข่าวเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่า
คำให้การของของทุกคนเนี่ยแทบแทบจะขัดแย้งกับความเป็นจริง
ใช่บอกทุกคนไม่มีใครให้ตรงให้การตรงกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏในภาพเลย
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันตรงกับที่เราสืบสวนไว้
คือสอดคล้องกับแนวทางการสืบสวนแต่ขัดแย้งกับคำให้การ
นั่นแสดงว่า ต้องมีบางคนแล้วนะที่ที่พูดแล้วเป็นจริงเหรอแล้ว
แล้วมันหรือว่าพยานแวดล้อมคนอื่นให้การแล้วมันประมวลแล้ว
แล้วมันตรงกับความจริงที่เกิดขึ้นถ้าเหมือนกับที่เราสืบสวนไว้
ก็เท่ากับว่าสิ่งที่เราทำข่าวมามันมันมันอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ถ้าเราถ้าเราทำข่าวได้มาจากเราได้มาจากคำให้การของบิ๊กโจ๊กหมดเลยคำแถลงหมดเลยใช่ไหมคะ

ยังไงบ้างคะมันมันตรงกับแนวทางที่เขาได้แถลงมาก่อน
แสดงว่ามันคือยังไงคือเป็นอย่างนั้นจริงใช่ไหม
คือนั่งโต๊ะเดียวกันแล้วก็ขอเรื่องย้ายหลานเขย

แล้วมีการยิงเกิดขึ้น สอบถาม
ว่ามันจะแกไม่ตอบนะครับว่ามันใช่หรือไม่ใช่ตามสื่อที่นำเสนอไป
แต่แกบอกว่าให้เราไปวิเคราะห์เอาเองแต่ว่ายืนยันว่าในคำให้การ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปร่วมงานหรือว่าพยานที่นำมาสอบทั้งหมดเนี่ย
ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แต่แกก็ไม่ได้ยืนยันอีกเหมือนกันว่ามันถูกต้องตามที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้
เห็นมีประโยคนึงบิ๊กโจ๊กพูดขึ้นมาว่าเอาเป็นว่าไม่มีใครยืนอยู่ข้างตำรวจเลย
ครับบิ๊กโจ๊กพูดมาประโยคนึงบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในงานเนี่ย
มีผู้สื่อข่าวถามว่า พอจะตอบได้ไหมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปร่วมงานเนี่ย
หนีกันตั้งแต่ปืนนัดที่เท่าไหร่บิ๊กโจ๊กบอกว่ายิงนัดแรกทุกคนก็แตกกระเจิงตั้งแต่นัดแรกแล้ว อ่า
ขอบคุณนะครับคุณบอมอภิวัตนะฮะ เดี๋ยวผมผมสรุปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะ
เกิดเสียงปืนดังปังขึ้นอะ เขาก็ชักปืนออกมา ปังขึ้นปุ๊บ ขึ้นลำกล้อง
ชักปืนออกมาเพื่อควบคุมพื้นที่ และคุ้มกันนาย
และปกป้องเจ้านายตัวเอง อ่าอันนี้ชัดแล้วไม่ได้ว่า อ่า
พอเหตุการณ์ตึงเครียดแล้วถือปืนเดินไปเดินมาเนี่ยไม่ใช่
แต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่า มีคนเนี่ย
เอาปืนออกมาเต็มเลย ทั้งตำรวจแล้วก็บุคคลที่ไม่ใช่ตำรวจ ปืนเยอะปืนมีเยอะเลย
ค่ะ นะฮะขณะเดียวกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบ่งได้เป็นสามกลุ่มนะ อ่า
ตอนที่มีเหตุการณ์เสียงปืนดังขึ้นแล้ว กลุ่มหนึ่งก็คือช่วยเหลือคนเจ็บ ค่ะ
ใช่ค่ะตรงโซนนู้น ค่ะ พันตำรวจโท วสิน สารวัตรสิว แล้วก็พันตำรวจโทวสินนะฮะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือหนีเลย แตกกระเจิงตั้งแต่เสียงปืนนัดแรกดังขึ้น
อีกกลุ่มหนึ่งควบคุมพื้นที่ คำว่าควบคุมพื้นที่เนี่ย
มันต้องตีความไหมพี่อุ๋ยก็เหมือนเหมือนรอปภในสิทธิ์คนนี้เหรอคะ
หรือตำรวจทั้งหกนายที่ช่วยเหลือ
ก็อาจจะเข้าข่ายควบคุมพื้นที่ด้วยหรือเปล่า อ๋อ
คือคุณคุณไม่ได้ล็อกตัวไม่ได้จับตัวคนคนก่อเหตุ
แต่คุณคุมเชิงไว้คุมพื้นที่เอาไว้ แล้วมันอาจจะต้องที่ที่เขาบอกต้องไปขยายผลต่อไงว่า
เอ๊ะแล้วทำยังไงกันต่อ ใครเป็นคนคิดใครเป็นคนวางแผนว่า อ่าแต่เขาบอก
ต้องพากันไปขึ้นรถขึ้นรถแล้วก็เป็นขบวนรถออกไปแล้วพาไปที่ไหน ค่ะ
ไปให้เก่ง อ่าไปให้เก่งเอาไปซ่อนไปฝังอะไรใด เอาไปทิ้งเอาไปซ่อน
แต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าในกล้องนี่คือเห็นพฤติการทุกคนหมดว่า
ใครทำอะไรอยู่ตำแหน่งไหนมีพฤติการยังไงบ้าง
โจ๊กพูดว่าคนที่บอกว่าช่วยคนเจ็บจริงก็ไม่ได้ช่วย
นั่นไงเพราะตำรวจให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอืม
คือถ้าเราดูจากภาพในกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลเนี่ย
มันจะเห็นรถสองคันใช่ไหม อะขึ้นวินโดว์ได้ไหมเพราะมันมีชื่ออยู่ด้วย
ใช่ไหมคะ รถเก๋งที่พา พันตำรวจโทวสินมาอันนั้นเป็นกระบะ
พันโนตรีวสิน อ่าพันโนตรีวสินอ่า พันตำรวจโทว สินค่ะ
อันนั้นเป็นรถกระบะ เพราะว่าพันตำรวจโทวสินเนี่ยนั่งอยู่ท้ายกระบะ รถกระบะ
อันนี้เอารถสารวัสสิวก่อน สารวัสสิวอะ อันนี้สารวัสสิวเนี่ยมารถเก๋ง
ถ้าสมมุติว่าดู มาถึงขั้นแรกมาถึงขั้นแรก
จะมี อ่าขอขอหยุดไว้ได้ไหมฮะอ่าตรงให้เห็นชื่อเท่าที่เห็นได้
แน่นอนว่าจะมีภูมิกับเบิ้ม ก็คือท่านนี้ ใช่ค่ะ
เพราะเป็นหัวหน้าของสารวัสสิวอยู่แล้ว แล้วก็นั่งอยู่ข้างพันตำรวจโทวสินด้วย
ถัดกันมาเลย แต่คันนี้คันนี้คือสารวัสสิวมา
ใช่ค่ะนี่คันแรกเลยเพราะว่ายกกันขึ้นมาเลย
ภูมิกับเบิ้มยังไม่ได้มาคันนี้นะ ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวบอกเราในหูก็ได้นะฮะ ค่ะ
ว่ามีชื่อใครบ้างเพราะว่าเราบางทีเราแหม่ตัวมันเล็ก
เป็นตำรวจทางหลวงอ่าดูจากชุดดูจากชุดอ่า
ไม่เป็นไรอันนี้จะตอนนี้ตรงนี้จะยังไม่ชัดว่าชื่อใครเป็นชื่อใคร
เหมือนจะเป็นหมู่เจน อืม อ่านี่เป็นคันของตำพันตำรวจโทเอ่อ
ขออภัยสารวัสสิวก่อนเนี่ยค่ะ สารวัตรสิวเนี่ยแหละ สารวัตรแบงค์ก็คือ ก็คือสารวัตร
นั่นแหละนะฮะดูกระบะกระบะคันนี้ภูมิกับเบิ้มจะมา ใช่ค่ะ
คือตามรายงานเบื้องต้นเนี่ยบอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าภูมิกับเบิ้มเนี่ย
พาสอสิวเนี่ยขึ้นรถเก๋งค่ะแล้ววิ่งย้อนกลับเข้ามาในงานใช่ค่ะ
แล้วก็มาพาพันธบโทวสินเนี่ยขึ้นรถกระบะใช่ค่ะ
เพื่อมาส่งโรงพยาบาลอ่าขอหยุดภาพหน่อยฮะ คือตอนพันตำรวจโทวสินมาเนี่ย
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยยืนอยู่หน้าทางเข้าห้องฉุกเฉินแล้วมีพันธุ์ตำรวจโทนรง
ซึ่งก็นั่งอยู่ที่โต๊ะประธานด้วย เพราะภูมิกับเบิ้มเนี่ยเพิ่งลงจากรถกระบะ
ใช่ค่ะ อ่าเพิ่งลงจากถ้ามาตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่าลงจากรถกระบะ
พันตำรวจโทวสินขึ้นเตียงคนป่วยไปแล้วแล้วคันสีดำข้างหลังนู้น
นั่นคือพันตำรวจโทพัฒระ ที่ขับตามมาแล้วก็ลงเข้าห้องฉุกเฉินไป
ซึ่งพันตำรวจโทพัฒระเนี่ยนั่งอยู่ฝั่งโต๊ะแขกนั่งโต๊ะตัวสุดท้ายโต๊ะที่ห้าเลย
มีพันตำรวจโทนรงค์ด้วยใช่ไหม อืม อ่าก็จะเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ตำรวจโทนรงค์นั่งอยู่ข้างสารวัสสิวค่ะ อยู่โต๊ะประธาน ครับอ่า
ทีนี้ถ้าถ้าตามข้อมูลตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย อันนี้เป็นในห้องฉุกเฉิน ใช่ค่ะ
ก็จะเห็น ผู้กำกับ การสอนอพญาไท เนี่ยหมู่เจน หมู่เจนคือคนที่ยกร่างสารวัตรสิวลงจากรถที่เป็นคนขับเนี่ยค่ะ
มีภูมิกับสนพญาไทยพันธบทเอกกิจสดาพร ใช่ค่ะ
นั่งอยู่โต๊ะประธานค่ะ ใช่ค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ ซึ่งท่านก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนแรกนะ
เราเราเคยสัมภาษณ์ใช่ไหม ภูมิกับการสอนอพญาไทบอกว่าเอ่อใช่ค่ะ
ผมเนี่ยพอเกิดเหตุเสียงปืนดังขึ้นเนี่ยก็พาสารวัสสิวเนี่ยไปขึ้นรถเก๋ง
แล้วก็นั่งมาด้านหลังค่ะเพื่อพามาส่งโรงพยาบาลค่ะอืม
แต่อันนี้เราเห็นภาพแค่ในห้องฉุกเฉินแต่ว่าตรงรถที่หิ้วสารวัสสิวขึ้น
เตียงคนป่วยเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นหมู่เจนหมู่เจนคือ
จ่าสิบตำรวจเมธิศกรนะคะที่นั่งย่อคุยกับเจ้าหน้าที่
เสื้อ ซี ไอ บี อยู่น่ะ ใช่ค่ะส่วนทางขวาที่เป็นสีน้ำเงินนั่นพันตำรวจเอกพานุทัศน์
คนนี้ก็นั่งโต๊ะประธานนะคะนั่งถัดจากผู้อำกับเบิ้มอืม
เป็นผู้อำกับการสืบสวนภูทรจังหวัดนครปฐม อ่าเอาละนี่แหละฮะ
เพราะฉะนั้นแม่ก็เดี๋ยวต้องต้องรอฟังพรุ่งนี้นะ
ว่ากล้องสองตัวกล้องสองตัวที่ยังกู้ไม่ได้ในวันนี้เนี่ย
มุมนี้สองตัวมุมนี้ จะเห็นแล้วก็ได้ยินพฤติการยังไงบ้าง
แต่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกยังไงก็มั่นใจว่าเรื่องความผิดของกำนันนก
แล้วก็หนองท่าผาแม้จะถูกวิสามันไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันชัดเจนอยู่แล้วในพฤติกรรมพฤติการต่าง
หนักใจในคดีของสองคนนี้เลย ค่ะ ที่เหลือคือขยายผล
ใครให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริงใครมีการพยายามจะทำพฤติกรรมแบบไหนอย่างไรบ้าง
เห็นว่าคืนนี้เดี๋ยวต้องประชุมกันต่อด้วยเรื่องออกหมายจับเพิ่มเรื่องขยายผล
แล้วก็รอเรื่องของเซิร์ฟเวอร์อีกสองตัวตรงจุดนี้ขออภัยกล้องวงจรปิดอีกสองตัว
คุณรัชพรเก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาไปไหนนะ
ต้องเอาเขาไว้ที่เดิมก่อนไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หก
หกโมงเย็นใช่ไหม บิ๊กโจ๊กจะแถลงเรื่องกล้องสองตัว หกโมงเย็นค่ะ
เดี๋ยวมาไล่กันอีกทีนึงนะฮะ